ตัวเลขของโควิด สิบเก้า ที่ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยออกมาแล้วนะคะ
ติดเชื้อเพิ่มอีกสามร้อยแปดสิบสองราย
ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะมีการตรวจสอบเชิงรุกจะเป็นแรงงานต่างด้าวสามร้อยหกสิบราย
ทีนี้หลังจากนี้ค่ะสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์สถานการณ์โควิด สิบเก้า กัน
เพราะว่าทุกหน่วยงานก็ออกมามีมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาด
ตอนนี้ยกเลิกทั้งหมดแล้วส่วนถ้าเกิดภาคเอกชนจะมีการจัดเนี่ย
ก็จะต้องมีการขออนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดก่อน
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพเลยครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเหลืออีกสองสัปดาห์สุดท้ายไม่ถึงดี
โลกกำลังจะหมุนเข้าสู่โหมดของการเฉลิมฉลอง คริสต์มาสปีใหม่
แต่ว่าโอ้โหปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ที่จังหวัดสมุทรสาครสองวันที่ผ่านมา
ทำให้อารมณ์ความรู้สึกของการเฉลิมฉลองหดหายไปหมดเลยครับ
จริงๆแล้วหลังวันที่สิบห้า ธันวาเป็นต้นมาเนี่ย
ลองขับรถออกไปบนท้องถนนบ่ายๆสิครับ
คนจะขับรถไปเยอะไปห้างไปซื้อของข้าวของของของขวัญ
แต่ว่าเจอสถานการณ์อย่างนี้ต้องเรียกว่าเครียดกันทั้งประเทศ

แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าการติดตามสถานการณ์ข่าวแบบนี้
วิธีการที่จะไม่ทำให้เครียดมาก ต้องติดตามข่าวอย่างมีสติ
ยังไงที่เรียกว่ามีสติ ต้องติดตามข่าวอย่างกลั่นกรอง
และเชื่อในข่าวที่ควรจะเชื่อ
อย่าไปเชื่อข่าวที่ไม่รู้มาจากไหนส่งกันในโลกออนไลน์วุ่นไปหมด
โน่นก็ติดที่นั่นติดเท่านั้นที่นี่ติดเท่านี้
แล้วคนที่ ส่งข่าวปลอมๆแบบนี้ เขาจะมีวิธีการที่ทำให้คนเชื่อว่าจริง
เช่นจะบอกว่าโอ้ย ข่าวนี้ทางการก็ปิดข่าวกันอยู่
อันนี้ก็ยิ่งทำให้เกิดความวิตกกังวลหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้น ใครที่ได้รับข่าวแบบนี้มาในช่วงนี้ อย่าซ้ำเติมสถานการณ์

ต่ออะไรที่เรียกว่าให้เพื่อนได้รู้ก่อน เพื่อนจะได้ชมว่าโอ้โห มีอะไรก็มาก็ส่งมาเร็วกว่าใครเลย
แต่ว่า พอมันผิดพลาดเพราะมันไม่ใช่ เพื่อนที่รับข่าวต่อก็ส่งต่อกันไม่รู้กี่ห้องต่อกี่ห้อง
ไอ้ห้องที่ไปเรียนหลักสูตรพิเศษทั้งหลายเนี่ยร้อยสองร้อยคนเนี่ย บางคนเรียนเป็นสิบสิบยี่สิบหลักสูตร
กดส่งกันไปหมด อย่างนี้มันอันตรายครับไม่ควรซ้ำเติมสถานการณ์ อันที่สอง
เราต้องรับรู้ว่าขณะนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความยุ่งยากลำบากมากเหนื่อยมาก
แล้วไหนจะต้องมาคอยชี้แจงแถลงไขข่าวที่เป็นข่าวปลอมข่าวที่เป็นข่าวลือ
ข่าวที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงข่าวลือข่าวลายมั่วข่าวลายปลอม อันนี้ก็ทำให้พลอยปวดหัวเข้าไปอีก
ไม่ควรซ้ำเติมสถานการณ์อย่างนี้ก่อนส่งต่อตรวจสอบกันหน่อยเถอะครับ อย่างน้อยเนี่ย เอาที่ทางการเขาแถลงเนี่ย
ชัวร์ ฉะนั้น สถานการณ์ขณะนี้เราควรจะติดตามอย่างไรถึงจะมีสติ เช่น วันนี้
ท่านเห็นตัวเลขหกร้อยกว่าคน เดี๋ยวก็มีตัวเลขบวกเข้ามาอีกเจ็ดร้อยกว่า
ท่านต้องรู้ว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขที่คนติดเชื้อ เป็นผู้ใช้แรงงานพม่า ไม่ใช่คนในจังหวัดสมุทรสาครทั่วไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทั้งหมด มาจากกลุ่มผู้ใช้แรงงาน แล้วเกือบทั้งหมดไม่แสดงยังไม่แสดงอาการ
กลุ่มผู้ใช้แรงงานที่สมุทรสาคร เขาอยู่ยังไงครับเขาไม่ได้ไปอยู่ที่โน่นที่นี่ปะปนอยู่กับจังหวัดสมุทรสาคร เขามีที่อยู่ของเขา
เขามีบริเวณมีหมู่บ้านมีที่ที่เขาอยู่ของเขา เขาอยู่ประจำอยู่กับพวกเขาด้วยกัน
แล้วเขาก็ไม่ได้ค่อยออกมาสูงสิง กับคนทั่วไปหรอกครับทำงานเสร็จเขาก็ไปอยู่ของเขา
ผมเคยไปเยี่ยมไปชมไปทำรายการที่นั่นก็เออถึงออกมาบอกได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ป่าปนในท้องตลาด
ฉะนั้นก็อย่าไปวิตกกังวลเกินเหตุ ถัดมาก็คือว่า ตอนนี้เขาล็อกดาวน์ ควบคุมเอาไว้ได้
ที่ท่านเห็นภาพ ในจอโทรทัศน์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะล็อกดาวน์ ก็จะมีคนไทยบางส่วนที่มีปัญหา

เอาไปขายต่อเอาไปทำอาหารต่ออย่างรายที่สระบุรีเนี่ย เขามีร้านบุฟเฟ่ อาหารสดอาหารทะเลเขาก็มาซื้อแล้วเอาไปขายต่อ
เดี๋ยวนี้การคมนาคมเดินทางมันก็ไม่ไกลมาก คนพวกนี้ก็ติดเชื้อไป ลามไปอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไปติดอยู่จังหวัดนั้น
แต่ว่าจังหวัดหนึ่งก็ไม่มากครับจังหวัดละหนึ่งคนสองคนสามคน ที่พบอยู่ตรงนี้ ยังไม่ระบาดมากถึงขนาดว่าจังหวัดเนี่ยเจอเป็นสิบสิบไปร้อย
อันนี้ก็พอจะเบาใจได้ เราต้องมั่นใจในความรู้ความสามารถและรูปแบบของการควบคุมโรค ที่ผ่านมาเห็นไหมฮะเจอที่เจที่นั่นเจอตรงนั้นตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
คณะทำงานคณะเจ้าหน้าที่ ของกรมควบคุมโรค เขามีแพทเทิร์นเขามีรูปแบบของเขาว่าถ้าเจอปั๊บเนี่ย เขาจะต้องไปดำเนินการกับคนนี้ยังไง มีใครบ้างที่เกี่ยวข้องเขาล็อกตัวได้หมด
พอล็อกตัวได้เอาไปกักเอาไปกันเอาไปทำสารพัดสุดท้ายขึ้นมาอยู่ในสภาพที่กรมควบคุมโรคควบคุมสถานการณ์ได้มาตลอด คราวนี้เราก็มั่นใจว่า ถ้ามันไม่ระบาดกันมากเจอตรงนั้นหนึ่งคนตรงนี้สองคนสามคนเนี่ย เขาเอาอยู่ครับ
เรายังเชื่อว่าขีดความสามารถของกรมควบคุมโรค เขายังมั่นใจอยู่ คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์บอกผมว่ายังอยู่ในสถานะที่รับมือได้อยู่
ฉะนั้นไม่ควรจะแตกตื่นมากเอาทีนี้คำถามตามมาคือ แรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม
เราควรจะต้องทำยังไงไม่ต้องทำยังไงเลยครับอยู่เฉยๆเพราะคุณสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมบอกว่า
แรงงานต่างด้าวที่ทำอยู่ใน โรงงานต่างๆเนี่ยเป็นแรงงานในระบบ ถูกต้องตามกฎหมายเขาตรวจกันละเอียดยิบทุกอย่าง
ฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาด เพียงแต่ว่าผลกระทบ ต่อ ธุรกิจที่สมุทรสาครอันเนี้ย ต้องยอมรับความลำบาก
คุณอำไพหาญไกรวิไล ประธานหอการค้าสมุทรสาครบอกว่า
จากการประเมินความเสียหาย เบื้องต้นเนี่ยจากมาตรการล็อกดาวน์จังหวัดสมุทรสาคร
เฉพาะตลาดซื้อขายอาหารทะเลที่มีการซื้อขาย สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านบาทต่อวันต้องหยุดชะงักทันที
อ่าแล้วยังไงต่อ ทีนี้ ถ้ารวมกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องและธุรกิจที่ต้องปิดการให้บริการมันน่าจะเกิดความเสียหาย
แปลว่าเงินจะหายไปพันล้านบาทต่อวัน แต่ว่ายังไงก็ตามความเสียหายที่ว่านี้เป็นความเสียหายเฉพาะกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้แรงงานต่างด้าว แต่ว่าในส่วนของ โรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลายที่ไม่เกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว เขาเธอยืนยันว่าไม่กระทบ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องตามจากบ่ายวันนี้ไป ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
คุณอนุทินเข้าพบนายกรัฐมนตรี จะเสนอแนวทางการคุมเข้มให้นายกรัฐมนตรีและสบคตัดสินใจ แต่ละมาตรการ ก็คงจะมีผลกระทบต่อภาคส่วนบ้างแต่ต้องรอ ต้องรอว่าตกลงมาตรการจะออกมาจะเข้มมากน้อยแค่ไหนจะต้องล็อกดาวน์อะไรหรือไม่ยังไงต้องรอ
ในส่วนของกอทมเนี่ยเขามีอำนาจหน้าที่ของเขาตามกฎหมาย
เขาก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วฉะนั้นวันนี้ก็โรงเรียนหลายโรงปิดแล้ว
ผับบาร์ สถานศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเขาสั่งปิดแล้ว
ส่วน งานเขาดาวเนี่ย จัดได้หรือไม่ได้
ถ้าจัดแล้ว ควรจะมีมาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังไงเดี๋ยวคอยฟัง
เขาจะแถลงข่าวออกมา ฉะนั้นตอนนี้ถ้าไม่จำเป็นเขาก็เลื่อนก่อน
อ้าวก็ขอประชาสัมพันธ์ซะเลยว่า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
เขาจะมีงานวันป๊ะกัมพล ทุกปี
ปีนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเขาจะกำหนดเป็นวันที่ยี่สิบห้า
แต่ล่าสุดคุณมานิตสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
ร่วมกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาก็บอกมาแล้วว่า
งานวันกัมพล ที่จะมีวันที่ยี่สิบห้าธันวานี้
ขอเลื่อนออกไปก่อน บรรยากาศไม่อำนวยไม่เหมาะ
ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
สรุปว่า เดี๋ยวบ่ายวันนี้ รอการแถลงอีกรอบหนึ่ง
พบนายกมีการประชุมกันแล้ว การจัดงานลื่นเริงปีใหม่
ได้หรือไม่ได้ราชการได้ไหมเอกชนได้หรือไม่ได้
ตรงไหนยังไงจะมีรายละเอียดตามมาครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
ที่มาขีดเส้นใต้เมืองไทยให้เราได้ทราบกันนะครับ